ถามทุกคนหน่อยอยากรู้ว่าเวลาที่สมมุติเราจอดรถ
แล้วเรายังไม่ลงจากรถตัวเรานั่งอยู่ในรถอะ
ล็อกรถกันหรือเปล่า เออล็อกดิ ต้องล็อกดิ ล็อกดิ
บางคนพอแบบพอเข้าเกียร์พีแล้วรถมันจะปลดล็อกอัตโนมัติใช่ไหม
แล้วบางทีก็ไม่ได้สนใจยังนั่งทำธุระอะไรอยู่ในรถ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางกรุงกลางเมืองเลยค่ะแถวสามย่านที่จุฬา
ดูกันหน่อยนะเขาไปคอนโดเพื่อนแล้วจู่ผู้ชายคนนี้
พุ่งตรงมาดึงประตูรถเปิดค่ะ
อ้าวไหนเดินไปแล้วอะคุณน้ำแข็งบอกว่ามาเปิดประตูรถ
เขาเปิดไปแล้วเขาดึง เปิดไปแล้วแล้วรถเนี้ยเขาล็อกอยู่ อืม
พอประตูรถล็อกผู้ชายคนนี้เปิดไม่ได้ก็ถอยไป
แล้วก็ยืนส่งสายตาหาคนในรถทีนี้แหละเขาก็เลยหยิบมือถือมา
มาถ่ายมาถ่ายให้เห็นว่านี่ไงผู้ชายคนนี้จู่มาเปิดรถฉัน
คือตอนจังหวะเปิดใครจะหยิบมือถือมาถ่ายทันคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้อยู่ตรงหน้าคอนโดแถวสามย่านค่ะ
ผู้หญิงเจ้าของคลิปเนี่ยนะเธอจอดรถจะซ่อมกล้องหน้ารถอยู่
แล้วผู้ชายคนนี้ใส่หน้ากากอนามัยปรีเดินมาเปิดประตู
ตรงที่นั่งข้างคนขับอะค่ะทีนี้พอประตูล็อกอยู่พอดีไง
เงยหน้ามาเห็นเธอตกใจนะผู้ชายคนนั้นถอยไปยืนยิ้ม
แล้วเธอทำอะไรไม่ถูกค่ะเธอตั้งสติได้

ผู้ชายคนนั้นเห็นว่าเธอกำลังถ่ายคลิปจากในรถใช่ไหม

โดนแบบนี้บอกว่ายังไม่ได้ไปแจ้งความ
แต่เอาคลิปมาโพสต์มาเตือนภัยเฉย
เผื่อใครต้องผ่านไปแถวนั้นสามย่าน
จุฬาหัวลำโพงก็จะได้เพิ่มความระมัดระวัง

ปรากฏว่ามีคอมเมนต์มาเลย

อย่าบอกนะว่ามีคนเคยโดน

เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนป่วย

คือจะเดินไปทั่วเดินไปเรื่อยเลย
แล้วเด็กจุฬานิสิตบางคนโดนสะกิดหลัง
พอหันไปนะหันไปปุ๊บคือเหมือนกับ

หันไปปั๊บโดนมองตั้งแต่หัวจะหลดเท้า

แต่ฝั่งเจ้าของคลิปเองบอกว่า
เหรอผู้ชายคนนั้นคือคนป่วยจริงเหรอ

เวลายกกล้องมามาถ่ายเดินหนีด้วย

แต่ยังไงก็ตามอยากให้เจ้าหน้าที่มาดูแลหน่อย
อย่างน้อยมันก็เรื่องความปลอดภัยของคนที่อยู่แถวนั้น